ทุกผู้ชมครับเราตามเรื่องนี้ให้ฮะ
ไม่แน่ใจว่าท่านได้เห็นในสังคมออนไลน์กันบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับ
หรือว่าถ้าท่านที่ยังไม่ได้เจอนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
เรื่องของคุณตาท่านหนึ่งนะฮะที่มีผู้ที่โพสต์ เฟซบุ๊กเอาไว้
เป็นภาพของคุณตาที่นั่งอยู่กับพื้นในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ริมถนนหน้าคอนโดนะครับเป็นคอนโดมิเนียมที่บางใหญ่
ทบุรีนะ บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยชื่อว่าคุณอภิชาติเวียงสุริ
บอกว่าไม่รู้ว่าลุงเป็นใครมาจากไหนเห็นแล้วสงสารครับ
ได้ข้อมูลคร่าวว่ามีรถเก๋งมาจอด แล้วจูงลุงลงจากรถ
แล้วก็กลับขึ้นรถขับออกไป ลุงแกก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่พักหนึ่ง
จนยาในมือหกใส่พื้น มีคนมาพยุงลุงมานั่งพัก
ลุงแกก็กินยาธาตุน้ำขาวสักพักแกก็หมดลมหายใจ
น่าสงสารครับ ขอเข้ามาลุงด้วยนะครับ
หากมีโชคลาภจะทำบุญไปให้ครับ
แล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่า ลุงการปฐมเกษมอุดมคุณ
คนเห็นเรื่องนี้แล้วแบบโอ้โห ชีวิตคนเราอะไรจะน่ารนทดขนาดนั้น

จะเสียชีวิตด้วยป่วยด้วยไข้เพราะอยู่ตัวคนเดียว
หรือใครขับรถเอามาทิ้งไว้
ใช่เพราะเขาบอกเห็นรถเก๋งคันนึงเป็นรถเก๋งสีแดงอะไรแบบนี้
ขับมาแล้วก็พาคุณลุงมาทิ้งมาวางเอาไว้หน้าคอนโด
เราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

วันนี้ชาวบ้านหลายคนก็ยังมาดูพื้นที่เกิดเหตุอยู่นะครับ

อย่างแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าคอนโดบอกว่า
ช่วงประมาณบ่ายสามสี่สิบห้าเมื่อวานนี้มีรถเก๋งสีแดงขับมาจอดหน้าคอนโด
แล้วตาเนี่ยก็ลงมาหยุดยืนอยู่ที่ข้างรถ
จากนั้นเห็นคนขับรถแท็กซี่รูปร่างทวมอายุสักหกสิบเจ็ดสิบ
เดินมาคุยกับตาแล้วก็กลับไปที่รถของตัวเองแล้วก็ขับออกไป
แล้วเห็นตาพยายามเดินมาที่ทางขึ้นคอนโดอยู่ห่างไปไม่ถึงห้าเมตร
ระหว่างก้าวขาได้สองสามก้าวตาก็ล้มลงเนี่ยฮะ
แล้วขวดยงขวดยาอะไรก็หล่นกระจายเต็มพื้น
ชาวบ้านก็มาช่วยกันพยุงตานั่งพักที่เสาหน้าคอนโด
หลังจากนั้น ก็พยายามถามกันว่าเออตาอยู่ที่ไหนเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
แต่ตาไม่ได้พูด ตาหยิบขวดยาธาตุ ขึ้นมาดื่มแล้วบอกขอพักแป๊บหนึ่ง
เขาก็เดินกลับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของตัวเองสำหรับคนที่เล่าให้เราฟังนะฮะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำมาให้ตาดื่ม
แค่สิบนาทีฮะเดินกลับมาตานั่งหลับตาตัวเหลือง พยายามเรียก สุดท้ายตาเสียชีวิตแล้วฮะ ค่ะ
รถสีแดงค่ะแต่แต่เขาจะไม่ได้เป็นแท็กซี่แต่เป็นรถบ้านนี่แหละแต่คนก็เป็นรถเก๋งนะคะ
เป็นรูปรถเก๋งแต่จะเก่าแล้วล่ะ

คือรถจอดแล้วเขาก็จูงแขนพ่อใหญ่นั้นลงมา
จูงลงมาแล้วก็ให้เขายืนอยู่ตรงโน้น
ยายก็คิดว่ายายก็คิดว่าเขาจะไปเก็บของในรถแต่เขาก็ขึ้นรถแล้วเขาก็ขับออกไป
ยายก็ร้องใส่อยู่หรอกเอ้าทำไมเอาคนแก่มาไว้อย่างนั้นเพราะว่ายายมาเทขยะยายยืนตรงนี้
แกลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วที่รถออกไปแล้วแกก็เดินมาตรงนี้ค่ะลูก
แกจะสลุดนั่นแหละเพราะว่าแกล้มอยู่ตรงนี้สิบกว่านาที
ไม่นานนะคะ สิบกว่านาทีนี่แหละ
รถเก๋งสีแดงที่ลักษณะเป็นแท็กซี่ที่พาตามาส่งก็เลยเอ๊ะ เอาตามาทิ้งหรือเปล่า
ค่ะนะคุณนัทพงศ์ก็เลยตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลบางใหญ่นะฮะ
เพราะว่ามีซองยามีชื่ออยู่นะ ก็พบว่าคุณตาเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ชื่อนายวิทยาเพชรสุขใจบอกว่าอ๋อนี่เลยคือคุณตาการปฐมเนี่ยนะ
มีพลเมืองดีโทรแจ้งผ่านสายด่วนหนึ่งหกหกเก้า ว่าตาเนี่ยปวดท้องท้องผูกถ่ายไม่ออก
แล้วมีอาการคล้ายจะหมดสติ เมื่อวานนี้นะฮะ แล้วก็คุณตาเนี่ยก็ถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลให้รักษาตามขั้นตอนนะครับแพทย์สั่งจ่ายยาฆ่าเชื้อยาถ่ายชนิดน้ำให้ตา
เพื่อไปกินที่บ้านนอนดูอาการแล้วตาก็ลุกจากเตียงบอกว่าจะขอกลับบ้านนะ
เขาก็พยายามจะให้ดีที่สุดว่าเออหายดีแล้วเหรออะไรยังไง
แต่ตาบอกจะกลับบ้านให้เรียกรถแท็กซี่ให้ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์เขาบอกว่าเขาก็เป็นห่วงนะ
ยังไม่อยากให้กลับนะอยากให้ดูอาการให้แน่ใจก่อนสุดท้ายตาการปฐมไม่ยอมฮะ
เดินไปเรียกรถเอง ก็เลยต้องตามรถให้นะครับเป็นรถรับจ้างให้ไปส่งที่คอนโดย่านบางใหญ่
ตาก็ไม่มีเงินติดตัวนะเนี่ยเจ้าหน้าที่เวรเปรย์เขาบอกว่าเนี่ยภาพวงจรปิดก็เห็น
ตาก็ไปนะครับ รถแท็กซี่ก็มารับ ตาไม่มีเงินเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ก็ยังให้เงินไปหกสิบบาทเป็นค่ารถ
ค่ะ แล้วก็ภาวนาอยู่ในใจว่าเอออย่าให้ตาเป็นอะไรเลย สุดท้ายแล้วมาได้ข่าวก็คือตาเสียชีวิตแล้วฮะ
ผมก็ถามลุงว่าลุงจะกลับบ้านเหรออะไรเขาก็บอกกลับอ่าแล้วลุงกลับบ้านถูกเหรอ
เขาก็บอกถูกว่าเขาอยู่คอนโดซิตี้ ผมก็เลยเรียกแท็กซี่ให้เขา ผมถามลุงมีตังค์ผมก็เลยเอาเงินจ่ายค่าแท็กซี่ให้ลุง
เรียกแท็กซี่มาให้แล้วก็จ่ายค่าแท็กซี่ไว้ให้ลุงผมว่าตอนแรกอะผมยังไม่อยากให้ลุงกลับด้วย คิดว่าลุงเดินไม่ได้เลย
แต่พอลุงลองเดินแล้วลุงก็เดินได้เขาก็เดินได้เขายังมานั่งเก้าอี้สีฟ้าผมก็เลยเรียกรถทักซี่
กำลังติดต่อตามหาญาติให้นะฮะเพราะว่าตอนนี้คุณตาเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ยังไม่มีญาติติดต่อขอรับศพเลย
ตรวจสอบทะเบียนราชเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะที่คอนโดมิเนียมแห่งเนี้ย